กราบเรียนท่านประธานสภาด้วยเคารพผมนายแพทย์เรวัตวิสุทธิเวชครับ
ท่านประธานครับวันนี้ผมต้องมาหารือเนื่องจากว่า ข่าวเรื่องของ เอ่อ
โรคฝีดาษลิงเนี่ยนะครับทำให้ประชาชนอาจจะตื่นตระหนกแล้วก็หวาดกลัว
ก็เลยอยากจะหารือท่านประธาน ไปยังรัฐบาลว่า
จริงแล้วเนี่ยต้องรีบสื่อสารกับประชาชนว่า
ไม่ต้องหวาดกลัวนักนะครับแล้วก็ยกระดับการเฝ้าระวังนะครับ
ประเด็นมันอย่างนี้ครับประเด็นก็คือว่าจริงแล้วเนี่ย
โรคนี้เนี่ยมันอยู่ในแอฟริกาตะวันตกแล้วก็แอฟริกากลางนะครับ
มันไม่เคยระบาดออกนอกเอ่อแอฟริกาแต่ว่าณขณะนี้เนี่ย
เมื่อต้นเดือนพฤษภา มันมีการระบาดไปยังอเมริกา
ยุโรปหลายประเทศแล้วก็แคนาดาออสเตรเลีย
มันก็ทำให้ประชาชนเนี่ยหวาดภาวะนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาล
ที่จะต้องช่วยป้องกันควบคุมเฝ้าระวังให้ดี
ที่จะไม่ให้เกิดปัญหาในประเทศไทย
ดีที่สุดก็คือการป้องกันไม่ให้เข้าสู่ประเทศไทย

ฝีดาษลิงเนี่ยไอ้ตัวไวรัสเนี่ย
มันอยู่ในตระกูลเดียวกับไวรัสที่ทำให้เกิดฝีดาดในคน
เพียงแต่ว่าเมื่อยี่สิบสาม เอ่อ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ย
องค์การอนามัยโลกเนี่ยได้ประกาศว่า
ไม่มีโรคฝีดาษอีกแล้วในโลก
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการไม่มีการปลูกฝีป้องกัน
งั้นคนที่เกิดหลังปีสองสามก็ไม่มีการป้องกันนะครับ
แต่คนที่เกิดก่อนปีสองห้าสองสามเนี่ย
ยังมีภูมิคุ้มกันอยู่เพราะว่าได้รับการปลูกฝี
คนที่อายุเกินสี่สิบสองปีเนี่ย
ก็อยู่ในช่วงซึ่งสามารถที่จะติดต่อได้นะครับ
ก็กลับเรียนท่านประธานดังนี้ครับขอบคุณครับ

คุณสิริพงษ์รัศมีครับ